หากจำกันได้นะครับเรื่องราวของลุงเอี่ยม
ที่เป็นขอทานใจบุญในการบริจาคเงินนับล้านบาทนะครับ
แก่วัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐม
พอลุงเอี่ยมท่านทราบนะครับว่า
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุญเดช

คุณลุงก็รู้สึกเศร้าเสียใจเป็นอย่างยิ่ง
แล้วก็อยากจะเดินทางมาที่กรุงเทพมหานคร
เพื่อถวายศักระพระบรมศพนะครับ
ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าหน้าวัดเองก็จะรวมตัวกันนะครับ
ในการที่จะพาลุงเอี่ยมเดินทางเข้ากรุงเทพครับ
นายเอี่ยมคำพิรานนท์อายุ หกสิบหก ปี
หรือว่าลุงเอี่ยมขอทานใจบุญที่เป็นข่าวฮือฮา
บริจาคเงินซื้อดอกบัวถวายหลวงพ่อวัดไร่ขิง
พระอารามหลวงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
ในงานประจำปีปีละ หนึ่งถึงสอง ล้านบาท
เพื่อให้บุรณะซ่อมแซมวัดที่สุดโทรม
ก้มลงกราบพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ขณะที่นั่งอยู่บนรถเข็นคนพิการ
ภายในห้องแถวหลังร้านค้าหน้าวัดนะครับ
ลุงเอี่ยมเปิดเผยนะครับว่าหลังทราบข่าวการเสด็จสวรรคต
ของในหลวงรัชกาลที่เก้า ตนเองรู้สึกเสียใจมาก

อยากจะเดินทางมากราบศักระพระบรมศพ
ที่พระบรมหาราชวังเป็นครั้งสุดท้าย
ทุกวันนี้ได้นำพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศ
ไว้ที่หัวเตียงตลอดเวลาครับ
ด้านของนางมะลิวัลหลีขาอายุ ห้าสิบหก ปี

ก็เปิดเผยครับว่าหลังจากที่ดูข่าวที่สำนักพระราชวังประกาศว่า
หลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคตก็ได้บอกกับลุงเอี่ยม
เพราะรู้ว่าลุงเอี่ยมรักในหลวงมาก
เมื่อลุงเอี่ยมทราบข่าวก็นิ่งเงียบไปนะครับ
ก่อนที่จะมาขอดูโทรทัศน์เพราะว่าไม่เชื่อ
และเมื่อเห็นภาพข่าวก็มีอาการซึมเศร้าไปอย่างชัดเจน
เบื้องต้นตอนนี้นะครับทางพ่อค้าแม่ค้าที่วัดเองนะครับ
ได้มีการหาบรือกันว่าจะรวมตัวพาลุงเอี่ยม
เข้ากราบศักระพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า